คุณผู้ชมฮะเรามาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อย
วินรถจักรยานยนต์กำลังไปส่งผู้โดยสารนะฮะ
คือมีทั้งพี่วินเป็นคนขี่แล้วมีผู้โดยสารเป็นคนซ้อน
ปรากฏขณะที่ขี่ออกจากซอย
ถูกรถบิ๊กไบท์ขับมาทางตรงพุ่งชนเต็มนะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
ตำรวจสนราชพร้าวพร้อมอาสาสมัครมูลที่
ร่วมกับตันยูเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนนวมินเขตบางกะปิกรุงเทพ
ที่เกิดเหตุถนนสามเลนช่วงปากซอยนวมินยี่สิบสี่นะครับ
เจ้าหน้าที่พบศพของนายประยงกัญจรุงอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี
ลุงประยงนอนเสียชีวิตคว่ำหน้าอยู่นะครับ
บาดแผลบริเวณใบหน้าศีรษะและใบหน้าเสียเลือดจำนวนมากครับ
ขออภัยคุณผู้ชมกระโหลกของคุณลุงเปิด
แล้วก็เศษสมองตกกระจายเต็มพื้นนะครับ
สวมใส่เสื้อวินเคหะบังกะปิสอง

เป็นคนซ้อนท้ายหรือว่าเป็นผู้โดยสารนะครับ
ก็อีกหนึ่งรายกู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่จจหนึ่งห้าเจ็ดกรุงเทพมนคร
ซึ่งเป็นรถของคุณลุงวินเนี่ยนะฮะก็พลิกคว่ำอยู่นะครับ

หมายเลขทะเบียน เก้า กไก่ นนสองศูนย์เก้าหก กรุงเทพมหานคร
มีรอยเฉียวชนแล้วก็ผู้ขับขี่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลเช่นเดียวกัน
นามวงอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีนะครับ
จากการสอบถามนะฮะคนที่เห็นเหตุการณ์นะครับ
ก็บอกว่านายประยงลุงประยง
ซึ่งเป็นวินขี่มอเตอร์ไซค์ออกมา

พอออกมาถึงถนนนวมินใหญ่เนี่ยนะฮะ
ก็พุ่งชนเขาเต็มแรงนะครับ
หลังจากนี้ตำรวจจะได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้ต่อไปนะครับ